ของคู่แข่งร่างทรง

จุดศูนย์ ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นแล้วใช่ไหม

แต่ว่ารอบนี้ที่บอกว่าเป็นคู่แข่งเพราะอะไร
ไล่ผีผ่านวีดีโอคอลเลยคุณผู้ชม
อย่างนี้เหรอฮะไหนขอดูหน้าผีหน่อยสิ
แต่เขาไม่ได้พูดแบบนี้นะเขาพูดภาษาเทพ

ผีหน่อยฮะ นะลูกนะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เห็นแบบนี้กำลังพูดภาษาเทพอยู่

นี่คือร่างทรงพระแม่อุมาชนบุรี
ก็ใช้ร่างสังขารของผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ

คือร่างทรงก็บอกหญิงสาวอีกฝั่งหนึ่ง
เราเซ็นเซอร์อันนี้ต้องเซ็นเซอร์หน้าเธอไว้ด้วยนะ

แล้วก็มีการอ้าปากพ่นลมไล่สิงชั่วร้ายสี่ครั้ง
แล้วหลังจากนั้นก็บอกให้ปลายสายเนี่ย

ทีนี้ผู้หญิงที่อยู่ปลายสายอยู่ในวีดีโอคอล
ก็อ้าปากพ่นลมทำเหมือนกันกับร่างทรงเลยค่ะ
คือให้ผีร้ายออกมาจากตัว
ผู้เป็นร่างทรงก็มีการร่ายมนต์ต่อ
หญิงสาวก็ร้องเลยโหยหวนเลยทีนี้

คือร่างทรงก็ให้หญิงสาวปลายสายมองตาอ้าปาก
คือมองผ่านทางเลนของกล้องในโทรศัพท์นี่แหละค่ะ
เป็นการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายออกมา
สีอามกปายสุรปา

เมื่อคาถาถูกส่งผ่านสัญญาณโทรศัพท์
ไปสู่หน้าจอของอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งก็แสดงอาการผีเตรียมออกทันที
ถูกต้อง คือคลิปมันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะกรีดร้องไปเนี่ยคือเขามีการแชร์คลิปนี้
ในโลกโซเชียลมีเดียคนเข้าชมเพียบเลยหลายหมื่นเลยค่ะ
โดนแชร์ไปอีกก็เยอะเหมือนกัน
แล้วมีคนมาแสดงความคิดเห็นที่ฉันสนใจคอมเมนต์ก็
เนี่ยมานั่งอ่านดูคือบางคนก็บอกว่า
ที่ไหนมันจะมาถือโทรศัพท์ให้ทำพิธีไล่ออกจากร่างที่สิง

แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติเกิดร่างทรงเนี่ยนะ
ขายยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากเนี่ย
จะส่งสินค้าไปให้เจ้าแม่โฆษณาแฝงคือให้รีวิวให้เลยด้วย

เออแล้วก็บอกว่าถ้าสมมุตินะ
สมมุติเกิดว่าเน็ตเมืองไทยมันไม่ได้แรงทุกที่

เกิดกำลังพ่นลมอยู่แล้วสัญญาณกระตุกอ้าปากค้างอยู่อย่างนี้
คือจะทำยังไงพิธีไล่ผีมันจะเสร็จไหม

อันนี้เป็นคอมเมนต์ในโลกโซเชียล
บางคนบอกว่าโอ้อีกหน่อยผีก็ทะลุออกมาจากจอมือถือ

นี่เหรอฮะ ก็เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ อะ จะไฮเทคเกินไปแล้ว ค่ะ
จากคลิปของร่างทรงไฮเทคคนนี้
ก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ในชุดขาวคนนี้อ้างว่าถูกพ่อปู่ศรีสุโธหรือว่า
พญานาคาราชเข้าสิงร่างโดยมีการท่องคาถาเป็นภาษาของเทพ
ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปมากมายในโลกโซเชียล
ซึ่งก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ก็เชื่อว่าเป็นความจริงบ้างก็หาว่าเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับ
โดยพูดว่าเป็นร่างทรงอันดับแรกที่ถูกแชร์และพูดถึง
เนื่องจากเป็นที่รู้จักกันดีถึงความศักดิ์สิทธิ์
ขององค์พญานาคาราชนะครับ

ร่างทรงที่เรานำรวบรวมมาให้ดูเนี่ยยังไม่หมด
คราวนี้ไปดูร่างทรงพระแม่กาลีกันหน่อยค่ะ
ผู้หญิงคนที่เขากำลังจะร่ายรำที่คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยคนนี้ค่ะ
คืออ้างว่าพระแม่กาลีลงมาประทับร่าง
เธอก็แต่งหน้าทาแป้งใบหน้าขาวผ่อง
แล้วก็หน้าตาดุดันแลบลิ้นยาวแบบนี้ค่ะ
แสดงอิทธิฤทธิ์ดับไฟด้วยมือเปล่า
ส่วนหญิงสาวก็อีกรายหนึ่งก็ร่ายรำ
ผ่านกล้องถือไมค์ร้องเพลงประกอบพิธี
ภาพเหล่านี้ถูกแชร์ถึงความหนากลัวความขึงขัง
คือเจ้าแม่กาลีเป็นร่างจากการบำเพ็ญตนของพระแม่อุมาเทวี
จุดประสงค์ก็คือจะปราบอสูรหลังได้รับชัยชนะ
พระแม่กาลีก็เลยเต้นระบำจนลืมพระองค์ยกพระบาทขึ้น
คือหมายจะกระทืบลงพื้นโลก
อันนี้คือร่างทรงพระแม่กาลีที่เรานำมาให้ดูนะคะ
ทีมข่าวของเราก็รวบรวมเรื่องของร่างทรงมาอีกหนึ่งร่าง
คือร่างทรงของพระแม่อุมาเทวี
บอกว่าร่างทรงพระแม่อุมาเทวีได้รับความนิยมไม่แพ้กับเทพองค์ไหนนะครับ
เห็นได้จากขณะที่มีการประทับร่างล้วนมีลูกศิษย์ลูกหาลายพร้อมฮะ
โดยในคลิปเป็นการประทับร่างของพระแม่อุมาเทวีขี่เสือ
แต่ถ้านำเสือจริงมาทั้งเจ้าแม่และลูกศิษย์คงแตกกระเจิงไปคนละทิศละทางล่ะครับ
ต้องให้ผู้ใกล้ชิดมาแสดงเป็นเสือจำลองแทน

แล้วก็พระแม่อุมาเทวีก็ขี่อยู่บนหลังคน

เขาบอกว่าค่อนข้างจะดูทุลักทุเลน่าดูเหมือนกันนะครับ
เนี่ยค่ะก็พระแม่อุมาเทวีนะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านก็รู้จักเป็นเทพแห่งชัยชนะ
เป็นมันดาแห่งพระพิคเนธแล้วก็เป็นพระชายาแห่งพระศิวะ
มีสัตว์ภาษณะก็คือเสือนั่นเองค่ะ
เป็นองค์เทพพรามฮินดู

คุณผู้ชมตั้งคำถามมาบอกว่าลองท่องคาถาอีกรอบนึง